ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าเวทีหมอลำแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แล้วเราตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายหลังจากงานนั้นให้ดูแล้วนะฮะ
ว่ามันเป็นความคืบหน้าแล้วก็เกิดเหตุอะไรยังไงขึ้นนะนะ
แต่ไปดูเหตุการณ์ที่หน้าเวทีก่อนนะครับจากคลิปคลิปนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูใหม่อีกรอบนึงเอาตอนที่เขาเดินมานะมันจะชัดกว่านี้นะครับ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เขาอยู่หน้าเวทีแล้วเนี่ยนะฮะเริ่มต้นจากเนี่ยมีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
ผู้ชายสองคนนี้ใส่หมวกขาวกับเสื้อขาวเนี่ยยืนเต้นอยู่หน้าเวที
ผู้ชายคนนี้เดินมาแล้วนะครับ มาคนเดียว
แล้วเขาก็มายืนอยู่ที่หน้าเวทีหมอลำนะครับมาเต้นของเขา
เดี๋ยวดูท่าเต้นเขาแล้วกันนะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วอยู่ดีผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยฮะเตะก้านคอปื๊บเข้าไป
เขาแบบล้มสลบลงไปทั้งยืนเลยนะฮะแล้วเพื่อนยังตามมาซ้ำอีกทีหนึ่ง
ก่อนจะมีคนพากันดึงตัวออกไปนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์นี้นะครับเป็นหน้าเวทีหมอลำแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นงานฉลองอุโบสถและงานประจำปีของวัดที่อำเภอสุวรรณภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ดห้าทุ่มกว่าของคืนวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับ
วัยรุ่นที่ถูกเตะก้านคอจนสลบเหมือดไปเลยเนี่ยอยู่ที่หน้าเวทีหมอลำเนี่ย
คนที่เดินเข้ามาคนนี้อายุสิบเจ็ดปีนะครับ ก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
หลังจากนั้นคนที่ก่อเหตุก็หลบหนีไปนะครับ ส่วนคนอื่นก็พยายามกันกันออกไปนะครับ
เดินออกจากหน้าเวทีไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะฮะพวกเสื้อขาวเนี่ยทำเหมือนกับว่า ค่ะ
ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเนี่ยเนี่ยก็พากันอาการเดินออกไปนี่ครับ
ส่วนคนเจ็บนะฮะหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีญาติญาติก็พาตัวส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ
ก็มีปากแตกนะต้องเย็บไปเจ็ดเข็มตอนที่ล้มฟุบไป แบบหน้าคว่ำเลยนะครับ
แล้วก็ยังปวดที่ศีรษะอยู่โดนเตะก้านคอไปนะครับ
วันนี้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับกลับไป รักษาตัวต่อที่บ้านแล้ว
ทีมข่าวของเราได้สอบถามไปยังหนุ่มคนนี้แล้วก็คุณแม่นะครับ
แม่เนี่ยบอกว่าได้เห็นคลิปลูกชายที่ถูกทำร้ายแล้ว รู้สึกสงสารลูกชายมากแบบรับไม่ได้เลยเมื่อสักครู่ยังเห็นใช่ไหม ร่องรอยอะเพราะตอนล้มไปเนี่ยกระแทกกับพื้น แผลแบบโอ้โห ค่ะ
แล้วก็ยังถูกเพื่อนของไอ้หมวกขาวมาซ้ำอีกอะนะฮะ
ทั้งที่เขาก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะแบบจะไปต่อสู้อะไรแล้ว
สลบเหมือดไปแล้วแม่ของคนเจ็บอยากให้คนก่อเหตุออกมาแสดงความรับผิดชอบ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดดูนี่ฮะเห็นไหม

ส่วนเรื่องของคดีความนะครับวันนี้พนักงานสอบสวนได้นัดคนเจ็บให้มาให้ปากคำเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
ซึ่งทางพลตำรวจรีไพโรธมังคลาภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ด
เห็นคลิปนี้แล้วท่านก็บอกโอ้โหไม่ไหวคดีแบบนี้ต้องลงมาดูเองนะครับ
เพราะว่าเป็นคดีที่ถือว่าอุกอาจมากนะครับ
ก็มาที่สพสุวรรณภูมิเลยมาคุยกับฝ่ายผู้เสียหาย
แล้วกำชับให้พนักงานสอบสวนเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
มีรายงานว่าคนที่ก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
จากคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ยคนที่ก่อเหตุที่ใส่หมวกขาวที่ไปเตะก้านคอเขาก่อนเลย
รู้ตัวแล้วคนนี้ฮะชื่อว่านายกระทิง แล้วเห็นเตะได้สูงขนาดนี้เข้าก้านคอจนเขาสลบเลยนะ
คุณเขียนมาสอนเป็นอดีตนักมวย โอ้โหมีหน้าทีเดียวเขาร่วงเลยอะ
กระทิงนี่เป็นอดีตนักมวยนะส่วนเพื่อนที่แบบเป็นสุภาพบุรุษมากนะฮะ
ตอนนี้นะครับทั้งสองคนนี้ได้ให้ผู้ปกครองนำตัวไปพบพนักงานสอบสวนแล้ว
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำเบื้องต้นไปแล้วแต่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาค่ะอ่า
ท่านอย่าเพิ่งตกใจนะฮะหรือว่าอย่าเพิ่งไปเอ๊ะแปลกใจเลยตำรวจทำไมไม่แจ้งข้อหา
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอหลักฐานใบแพทย์จากทางฝ่ายผู้เจ็บก่อน
เจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนเพราะว่ามันมีส่วนกับการแจ้งข้อหาเรื่องอาการบาดเจ็บของคนที่ถูกทำร้ายนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเรียก ให้ทั้งสองคนที่ก่อเหตุเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้ง
หลังจากที่ได้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องใบแพทย์ของคนเจ็บนะครับ
แต่เบื้องต้นทั้งกระทิงกับเดวิดบอกว่าไม่รู้จักกับน้องคนที่ไปเตะเขาเลยฮะ

ไม่รู้จักเลยเห็นว่าเป็นเด็กรุ่นน้องเดินมาหน้าเวทีที่เขากำลังเต้นกันอยู่แล้วมามองหน้าเขา
จังหวะที่เดินผ่านเนี่ยก่อนก่อนที่จะไปอยู่หน้าเวที
เดี๋ยวต้องดูภาพตอนที่ก่อนเดินผ่านหน่อย

คือเดวิดกับกระทิงเนี่ย บอกว่าช่วงจังหวะที่เด็กรุ่นน้องคนนี้เดินมาหน้าเวทีเนี่ย ไปมองหน้าเขา
เขาก็เลยไม่พอใจก็เลยเตะสั่งสอนไปทีนึง

เอาเป็นว่าเนี่ยสองคนนี้อ้างว่าไปมองหน้าเขา

พอเขาเผลอปุ๊บเตะปึ้งเลย

คนที่เห็นคลิปตอนแรกก็เอ๊ะสงสัย
เขาเต้นท่าเต้นกวนไปหรือเปล่า

ถึงจะเต้นกวนคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาเตะก้านคอเขา

แรกผมยังคิดในใจว่าเออหรือว่าไปมีเรื่องมีราวกัน